กันต่อนะคะที่จังหวัดสุโขทัยก็มีกิจกรรมสนุกเหมือนกัน
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยกัน
ฝึกลูกน้อยของคุณให้หัดทำนาปลูกข้าว
นี่มาเลยแหล่งเรียนรู้ทาง การเกษตร สาย ธาราในนา พ่อนี่นะคะแนะนำตัวเองดีกว่า นะคะ โอเคแล้วก็
ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจ้า
แหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรนี้นะเขามีการจัดโครงการที่มีชื่อว่า
เพราะเรากล้า
นี่ชื่อดีนะเพราะเรากล้าไงกล้าในที่นี้คือต้นกล้าด้วย
ซึ่งก็จะเปิดให้หนูน้อยทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ
ก็คือตั้งแต่สามขวบไปจนถึงสิบสองขวบเนี่ยนะ
มาทดลองทำนาแบบนี้ขั้นตอนแรกไปจนถึงขั้นสุดท้ายเลย
เด็กบอกว่าสนุกมากเลยได้ทำอะไรที่ไม่เคยเห็นไม่เคยทำ
อย่างนี้ผมเคยเห็นเป็นการโยนต้นกล้ากล้าข้าวแล้ว
มันจะลงไปปักด้วยตัวมันเอง เพราะมันถ่วงตรงรากมันอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เป็นวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมนะคะ
ปลูกกล้าดำนาแล้วก็มีแข่งขันจับปูด้วยนะ
แล้วก็มีทำตุ๊กตาหุ่นไล่กาอีกนะอันนี้แข่งขันจับปูเห็นไหม อุ้ย
สนุกสนานนี่คุณดูเด็กอะชื่นชอบนะ
เวลาเจอน้ำเจอโครนเจออะไรอย่างนี้เด็กชอบนะคุณ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะพอได้ลองทำกิจกรรมจากในนาแล้ว
น้องจะได้หัดทำข้าวเปิบ ข้าวเปิบที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของของสุโขทัยไง
อ๋อนี่ไง ครับ จำได้ไหม เขาเขาเรียกข้าวเปิบหรือข้าวเปิ๊บเนี่ยแหละเออน่าจะเป็นแบบว่าสำเนียงของทางสุโขทัยของเขา
เหมือนเป็นข้าวพันผักคล้ายลักษณะแบบนั้นนะคะเป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสุโขทัยเขา
รับประทานกันไปเรียบร้อยแล้วบอกเลยบางคนก็ทำออกมาทานได้อร่อย
บอกแล้วว่าสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้และที่สำคัญคือได้ความสัมพันธ์กันในครอบครัว

เป็นการพัฒนาสารความสัมพันธ์กันนะคะน่ารัก มากเลย ตามตัวเอง กล่า
คือเด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็น วิถีการ ดำนาของ ชาวบ้านใน แล้วก็เดี๋ยวแนะนำ มา

เด็กก็ได้รับ ประสบการณ์และความ สนุกสนานเพลิดเพลิน ด้วยนะ ก็เวลา นี้ผมจะ ปกติเลยเมื่อก่อนก็เ
จริงบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสนุกไปด้วยไง

เราก็จะได้พาลูกไปทำกิจกรรมนี่

นี่ทำถูกอย่างนี้ทำถูกอย่างนี้ถูก
จังเลยลูก สนุกสนานอยู่กับน้ำเด็กๆยิ่งชอบใหญ่เลย ครับ จริง
ใช่ค่ะได้เรียนรู้วิชาชีวิตของแท้เลย